คุณผู้ชมครับโรงพยาบาลเอกชนที่จังหวัดจันทบุรี
ออกมาชี้แจงกรณีที่พ่อกับแม่ไปแจ้งความว่า

คลอดเสร็จปั๊บปรากฏว่าลูกแขนหักผิดรูป

โรงพยาบาลบอกว่าเป็นเหตุสุดวิสัยจริง
เพราะว่าเด็กมีภาวะขาดออกซิเจนในตอนนั้นจึงต้องเร่งช่วยเหลือ
แต่โรงพยาบาลยินดีนะครับที่จะรับเด็กมารักษาโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
กรณีที่ผู้ปกครองเป็นชาวเมืองจันทบุรีครับร้องทุกข์ต่อสื่อมวลชน
หลังจากแพทย์โรงพยาบาลเอกชนทำคลอดลูกชายครับแล้วเกิดความผิดพลาด
แขนซ้ายน้องเนี่ยหักผิดรูปนะฮะแล้วก็ปฏิเสธความรับผิดชอบ
นางสาวชนทิชาท่าหินอายุสามสิบปีเล่าเหตุการณ์เมื่อวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมาบอกว่า
เธอเนี่ยต้องผ่าตัดฉุกเฉินเนื่องจากคลอดก่อนกำหนดและระหว่างที่หมอทำคลอดเกิดภาวะสายสดือย้อยครับ
จึงต้องรีบนำเด็กออกมาแล้วก็รีบดึงแขนเด็กจนทำให้แขนซ้ายหักครับ
จากนั้นก็ส่งตัวเด็กไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
ต่อมาเธอกับสามีไปคุยกับแพทย์แล้วก็ท่านภูมิในการโรงพยาบาลนะครับ
ก็ได้รับคำชี้แจงบอกว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
หากไม่รีบผ่าตัดเธอกับลูกอาจจะเสียชีวิตก็ได้ตอนนั้น
เพราะว่าเป็นการคลอดก่อนกำหนดด้วย
แต่เธอก็เรียกร้องนะครับให้โรงพยาบาลแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้
เพราะว่าขณะนี้แขนของลูกเนี่ยผิดรูปไปจากเดิมแล้วครับคุณผู้ชม

ภูมิในการโรงพยาบาลสิริเวชนะครับ
ชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแบบนี้บอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเหตุสุดวิสัยจริง
จากทีมแพทย์ต้องเร่งช่วยชีวิตเด็กอย่างเร่งด่วน
เพราะว่าเด็กมีภาวะขาดออกซิเจน
ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในระหว่างการดึงแขนเด็กออกมา
เนื่องจากเด็กอยู่ในท่าขวางฮะ

ที่นำเด็กส่งรักษาอย่างต่อเนื่อง
ยืนยันว่าโรงพยาบาลทำตามขั้นตอนวิชาชีพทุกอย่าง
ยินดีนะครับที่จะรับเด็กมารักษาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใด
ส่วนค่าเยียวยาหากผู้เสียหายจะเรียกร้อง

เนื่องจากเด็ก อายุคันน้อย
หนักประมาณไม่ถึงสองกิโลเนี่ยก็คือดันขึ้นไปก็จะมีเนื้อที่เหลืออยู่ก็
เด็กก็จะไม่ได้หัวหัวลงสนิท
นะเพราะฉะนั้นตอนผ่าคลอดไปเนี่ยก็ไม่ได้เอาหัวเด็กออกมาทางแผล
ก็จะต้องล้วงเข้าไปคว้าขาเด็กออกมา
นะก็คือหมายว่าเอาก้นออกก่อนนะฮะ
ตอนที่ล้วงไปคว้าขาเด็กออกมาหรือว่าตอนดึงตัวเด็กออกมาเนี่ย
แขนอาจจะไปขัดอยู่ในตำแหน่งที่ ขวางทาง
แต่ก็คือก็ต้องจำเป็นต้องรีบเอาเด็กออกเพราะว่าช้าก็ไม่ได้
ถ้าเรามัวแต่พินิจพิไลอะไรเนี่ยนะอันตรายกว่า

รักษาฟรีให้เขาสำหรับลูกเขานะ เราเราก็มีความตั้งใจตรงนั้น
คณะผู้บริหารและก็แพทย์นะครับก็คือคุณหมออิสราอินกำแหง
ท่านไปที่บ้านของผู้เสียหายนะครับนำกระเช้าไปเยี่ยม
แล้วก็สอบถามอาการทั้งแม่และก็เด็กนะครับ
คุณหมอยังมอบพระสมเด็จบางขุนพรม
ให้กับคุณพ่อของเด็กอีกด้วย
ก็ทำให้พ่อของแม่ก็รู้สึก หายคลายความกังวลใจลงได้บ้างมาก็เถอะ
เดี๋ยวจะปรึกษาผู้ใหญ่ในครอบครัวก่อนว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปดีครับ